ทำให้ตอนนี้นะคะการจัดวางลำดับโถค่ะ
ทีมชาติไทยก็จะอยู่ที่หกในการจับสลากฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสิบสองทีมสุดท้ายนะคะ
หลังจากที่ทีมชาติไทยนะคะเปิดสนามสุพัชลาสายแพ้ให้กับทีมชาติเกาหลีใต้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง
ซึ่งจากผลการแข่งขันนะคะทำให้ทีมชาติไทยจะต้องอยู่ในโถที่ หก
สำหรับการจับสลากฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสอง เมษายนนี้แน่นอนแล้ว
ทั้งนี้นะคะการอยู่ในโถที่หกค่ะจะทำให้เกมแรกของรอบสิบสองทีมสุดท้าย
ทีมชาติไทยจะบุกไปเยือนทีมในโถที่สามก่อน แต่หากว่าไทยอยู่ในโถที่ห้านะคะ
ก็จะต้องบุกไปเยือนทีมในโถที่หนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นงานที่หนักกว่าค่ะ
โดยจัดอันดับทีมที่หนึ่งถึงทีมที่สิบสอง
สำหรับกำหนดการในการจับสลากฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สามนะคะ
ในวันอังคารที่ สิบสอง เมษายนนี้นะคะ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น
โดยในตอนนี้ค่ะมีทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายแล้วก็ประกอบไปด้วย
ซาอุดิอาระเบีย กาตาร์ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ แล้วก็ช้างศึกทีมชาติไทยค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะนายพาทิตสุภพงศ์ค่ะรองเลขาธิการฝ่ายต่างประเทศ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ได้ออกมาเปิดเผยด้วยนะคะว่า
ถึงเจ็ด มิถุนายนค่ะทีมชาติมาเลเซียแสดงความสนใจขออุ่นเครื่องกับทีมชาติไทย
แต่ว่าสมาคมตอนนี้ยังไม่ได้ตอบรับนะคะแล้วก็จะหารือกับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมฟุตบอลก่อนทำการตัดสินใจทั้งหมดค่ะ